เพิ่งเฉลิมฉลองกันครับนักเตะไทยนะครับ
ช่วงนี้โค้งสุดท้ายก็เน้นเรื่องความฟิตเป็นสำคัญครับ
การฝึกซ้อมของทีมชาติไทยนะครับก็มีการสัมภาษณ์ทางธิติพันธ์พ่วงจันทร์มาด้วย
กองกลางในวัย ยี่สิบห้า ปีก็บอกว่ามีการแข่งขันในทีมสูงขึ้นนะครับ
แต่ว่าช่วงนี้มิรวรรณรายวัชนั้นยังไม่ได้ลงรายละเอียดเกี่ยวกับแท็กติก
ดังนั้นความฟิตจึงเป็นสิ่งสำคัญซึ่งทุกคนก็กำลังช่วยกันแก้ไขข้อผิดพลาด
จากรายการอาเซียนคลับนะครับเพื่อทำผลงานให้ดีขึ้น
หวังว่าทีมชาติไทยนั้นจะทำให้แฟนบอลมีความสุขครับ
โปรแกรมสามนัดเน้นย้ำกันอีกครั้งนะครับในทุกวัน
เจออินเดียครับหกมกราคมนัดที่สองเจอบาเรนสิบมกราคม
ได้ประตูจากนาวินรัตนวงศวรรค์นาทีที่ห้า
สหรัฐศรีวงกฎนาทีที่สิบวรุษหวังสแมลครับนาทียี่สิบ
แล้วก็สหรัฐศรีวงกฎเนี่ยยิงลูกที่สองของตัวเองนะครับนาที ยี่สิบสอง
รวมถึงสารวุฒิพลาพึกนาที ยี่สิบแปด
แล้วก็นาที ยี่สิบเก้า นะครับ เจษฎาชูเดชยิงให้กับราชนาวีไล่มา หนึ่งต่อ
ก่อนที่นาทีต่อมานะครับจาต๊อปเจษดาเนี่ยจะไปยันใส่สหรัฐศรีวงกฎ
จากรุษนาที สามสิบเอ็ด แล้วก็มูฮัมหมัดอุสมานมูซาปิดท้ายนาที สามสิบสอง จบเกมนะครับ